คุณผู้ชมมาดูที่สมุทรปราการหน่อยครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งน่าจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านหน่อยพี่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แล้วก็เครียดเครียดแล้วทำไงเอามีดมา
คลุ้มคลั่งโวยวายขู่จะทำร้ายคนนั้นคนนี้
คนที่เป็นผัวกับลูกอะนะลูกเมียเนี่ย
ไม่กล้าเข้าใกล้ผัวตัวเอง
เร็วคุยกันดีๆหนุ่ม

เสียงอยู่ตรงไหนวะโผล่หน้าไหมยิงถูกตัว กูพูดไม่เข้าใจใช่ไหมอยากตาย มันปิดไหม
อย่าคิดมากเพื่อนใจเย็น

ไปนอน ให้เวลาหนึ่งนาที หยุด หยุด หยุด หยุด หยุด หยุด มือเปล่า มือเปล่า มือเปล่า

รับแจ้งเหตุเมื่อตอนสองทุ่มคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

เชษฐารามหรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกกันวัดปากคลอง

พอรับแจ้งปุ๊บนอกจากตำรวจสภพระประแดงแล้ว
ยังมีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองก็ไปเลยครับ
ที่บ้านหลังนี้ก็เจอกับนายอ้วนเจ้าของบ้าน
ไม่ใส่เสื้อนะยืนโวยวายโวยวายอยู่

พออ้วนเห็นตำรวจปุ๊บรีบวิ่งเข้าบ้านเลย

ตะโกนด่าทอขู่จะยิงด้วย

ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่หนึ่งชั่วโมงครับไม่เป็นผล
ก็เลยต้องวางแผนจับกลุ่มอย่างรอบครอบ
เพราะไม่รู้ว่านอกจากมีดที่เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วเนี่ย
มีอาวุธอะไรอื่นซ่อนอยู่หรือเปล่า
แต่ในบ้านของในอ้วนยังมีลูกของอ้วนเมียของอ้วนอยู่

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
หลังวางแผนเสร็จเจ้าหน้าที่ก็เตรียมอุปกรณ์ครบมือครับ

ครึ่งชั่วโมงก็คุมตัวอ้วนได้ไม่มีใครได้รับอันตรายแต่อย่างใด

แกเครียดแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านด้วย
ตำรวจก็นำตัวในอ้วนไปตรวจหาสารเสพติดและปริมาณแอลกอฮอล์

เดี๋ยวก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่ก็เป็นความทุกข์ของคนเป็น เมียแล้วก็เป็น ลูกเลยนะถ้ามีผัวแบบนี้ ที่ ระหว่าง